ยอดมนุษย์ป้า

กลับมาอยู่กับสาวเจียงใหม่ที่โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา
ซึ่งตั้งแต่มาถึงเนี่ยป้าเนานี่ก็มัวแต่ฟ้อนจ้องฟ้อนร่ม
ไม่ยอมไปหาป้าป้าสักที
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ที่ป้าเนาจะพาเราไปเห็นหน้าป้าๆกันสักทีว่าเป็นใครกันแน่
โอ้ย จะงามขนาดไหนเนี่ย
โอ้โห เราได้เปลี่ยนแล้ว

เป็นชุดศิลามณีล้านนา

ต้องตามหาป้าที่มีนัดกับเราไว้ที่นี่
เดี๋ยวดูซิว่าป้ายอยู่ที่ไหนกันนะจ๊ะ
ป้าเจ้า

และนี่ก็คือแก๊งยอดมนุษย์ป้า
ห้องเฮียนสืบสานล้านนาล่ะครับผม

คนแรกคุณป้าอ๋อยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
หนึ่งในผู้ก่อตั้งโฮงเฮียนสืบสานล้านนาแห่งนี้ล่ะครับ
คนที่สองคุณป้าบัวจันทร์

ครูผู้สืบสานล้านนารุ่นแร
แรกรุ่นเลยนะครับผม คุณป้าสอนวิชาอะไรที่นี่นะเจ้า
เป็นเครื่องสักการะล้านนาเจ้า เครื่องสักการะกราบไหว้
บูชาเหรอ เจ้าโอ้แล้วป้าอ๋อยละเจ้า ซอย อ๋อ เจ้า สอนทำอาหารเจ้า อาหารล้านนาค่ะ
ป้าอ๋อยสอนทำอาหารล้านนาที่นี่นะเจ้า และที่นี่เปิดเรียนเป็นคอร์ส
หรือเป็นโรงเรียนยังไงเจ้า มีทั้งสองอย่างเลยค่ะ ถ้ามีเป็นคอร์สนี่
ก็จะมีตอนเดือนมีนาจนถึงพฤษภานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอันเป็นเป็นอืม
คอร์สเป็นสั้นๆเนี่ยค่ะก็ก็จะมีมาทุกวันเลยค่ะ เกือบทุกวันเลย ค่ะมี วันเดียวจบ วัน เดียวจบเลยเหรอเจ้า
ค่ะ แล้วแล้วคิดค่าเรียนสอนยังไงนะเจ้า อ่าก็จะมีค่าวิทยากรกับ
ค่าอุปกรณ์นะเจ้า โอ้ใครมาอยู่เชียงใหม่นี่ก็เรียนได้นะเจ้า เจ้า
หรืออยู่กรุงเทพก็บินมาเรียนได้วันเดียวแล้วก็กลับเลยได้ไหมเจ้า
เจ้า โอ้โหเป็นอะไรที่อัศจรรย์จริง ๆ เลย บินมาเรียนแล้วก็ได้วิชา
กลับไปเยอะแยะมากมายแล้วก็บินกลับไปไปทำที่
กรุงเทพได้เลยนะเจ้า วันนี้ป้าเนาขอสมัคร
ลูกคนหนึ่งได้ไหมเจ้า นะต้องกลับขอบ ได้เจ้า
ขอบคุณนะเจ้าอะก่อนเรียนป้าเนาต้องทำยังไงนะเจ้า เอ่อเดี๋ยวต้องไหว้
ครูก่อนนะเจ้าก่อนที่เราจะเรียนวิชา
ภูมิปัญญาล้านนาเนี่ยเราต้องมีพิธีการไหว้ครูก่อนค่ะ ก็คือต้องขอเหรียญ
กรูผู้สืบสารล้านนารุ่นแรกแรกรุ่นเลยนะครับผม
นะคะโอ้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก่อนที่จะทำอะไรนะคะเรียนต้องกราบไหว้
ครูก่อน เราจะได้ขลังแล้วเราจะได้เรียนเร็วๆแล้วก็เป็
ไวๆได้เจ้า เจ้า เชิญเจ้า เจ้า เจิญเลยเจ้า ป้าคือสรรพนามที่แก่กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่าสุภาพสตรีเมื่อถึงวัยนี้ก็มัก
กลัวถูกเรียกว่าบ้า แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าบ้ามันก็ดีมากมาย เพราะ
การถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายายเกิดแล้วแก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้าและเพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยง
ก้าวสู่วัยอย่างทรงคุณค่า ใส่ความมัน ใส่รอยยิ้มใส่คุณภาพแล้วก็ใส่ความซ่า เป็นป้าอย่างภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า ตอนนี้นะคะป้าเนาก็ได้กราบไหว้
ครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
พื่อที่จะเรียนเอ่อวิชาของที่นี่นะคะ และต่อไปทำอะไรคะ
คุณป้า เอ่อเดี๋ยวเราจะปาไปเรียนวิชาปั้นดินนะเจ้า
วันนี้จะมีปั้นน้ำต้นนะเจ้า น้ำ ปั้นน้ำต้นน้ำต้นคืออะไรนะเจ้า
ต้นก็คือเอ่อถ้าถ้าภาคกลางเปิ้นจะฮ้อง
คนโทคน โทใส่น้ำมันนะเจ้าค่ะ ที่แต่ว่าตังเหนือเปิ้นฮ้องน้ำต้นเจ้า ค่ะ อืม อืมอ๋อ คน
ทนคือเหยือกอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าเจกัน อ๋ออะล่ะเดี๋ยวเราไปเรียนน้ำต้น เหยือกค่ะแล้วก็เอาใส่น้ำไว้กินนะคะ
กันเลย ปั้นน้ำต้นกันเลยนะเจ้า อะก่อนไปนะคะ เราจะพูดกันค่ะ ปั้นน้ำต้นนะเจ้า
ยอดมนุษย์ป้าสักครั้งนะเจ้า

เดี๋ยวนะเจ้า ลืมลืมล่มนะเจ้า

เหมือนสาวล้านนาจริงๆเลย

ตอนนี้ถึงเวลาที่ป้าป้าจะพาป้าเนาไปเริ่มฝึกวิชากันแล้วล่ะครับ

จะเป็นครูสอนปั้นอันดินของโรงเรียนสืบสานนะเจ้า

ตอนนี้ก็มาถึงที่ตรงนี้โป๊ะต้นน้ำใช่ไหมเจ้า

น้ำต้นโอ้ น้ำต้นแม่เรา เจ้า

ไปถามป้าจันนะป้าจันทำเป็นไหมจ๊ะ

เจ้าอยู่อันตังเครื่องสักการะค่ะ โอ้

วันนี้ก็ต้องให้ ให้ครูนะคะ
ให้ครูสอนเราแล้วแหละว่าเรียนยากแค่ไหนค่ะ
ครับโดยปกติแล้วตัวน้ำต้นหรือคนโทเนี่ย อืม

อย่างน้อยก็ สองสาม เดือนถึงจะขึ้นรูปได้
แต่จะให้เก่งเลยจริงๆก็ร่วมปีนะครับผม
ร่วมปีไหวไหมเนี่ย

โอ้โหแล้วรายการยอดมนุษย์ของเราจะทำยังไงดีเอ่ย
เอาเอาเป็นว่ามีอะไรง่ายๆไหมจ๊ะไอ้แดง
มีครับอันนั้นโหเจ๋งเลยครับผม
ก่อนที่จะไปฝึกปั้นน้ำต้น นะครับ เจ้า
มีนั่นก็เปิ้นฮ้องว่าผาง ประทีป ผางประตีบเจ้า

เสร็จแล้วเราก็จะมาหยอดน้ำเอ่อนี่นะคะ

แล้วก็จุดเอาเป็นพุทธบูชาตอนงาน

ลอยน้ำได้เจ้าใส่ในกระทงแล้วก็ลอยน้ำได้เจ้า อ๋อ
โอ้อย่างนั้นให้ให้ไอ้แดงทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมเจ้า
ครับผมเดี๋ยวลองดูตัวอย่างแบบง่ายที่สุด

แรกก็เอาน้ำเป็นเป็นหน่วยอย่างนี้นะครับ

ค่อยๆตรึงนะครับ แล้วก็บีบ

เสร็จแล้วก็ทำตรงขอบ ของผางประทีป
เราจะเป็น ชิ้นอันง่ายๆแบบนี้นะครับ อ๋อ
พอเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งให้มันสวยงาม
ด้วยลูกกลิ้งนะครับด้วยลูก กลิ้งอืม
ที่เป็นลายฟันหนูนะครับอื

เพิ่มเติมด้วยลายหยดน้ำก็ได้

แต่ป้าเนาจะทำกี่วิแน่ เออ อืม

เลยค่ะเอา

นี่เรียกว่าได้แล้วเหรอครับเนี่ยแบบนี้โอ้ยนี่
แจกฟรีเนี่ยยังเมินเลยนะเนี่ยบอกตรง

วินาทีเดียวมา ในวินาทีเดียว

ผมสองวิอะฮะ อันนี้วินาทีเดียวเอง ตัดเลยนะจ

โห นี่ ลายนี้ไม่มีใครมี

สวยเหมือนคนทำนะจ๊ะ

ได้ไหมเปรียบเทียบดูสิเจ้า

มันจะเป็นลายบิดโดยที่เราไม่ต้องใช้มือเลยอะ เจ้า ฮะ ไม่ ต้องเห็นมา

ป้าอ๋อย ป้าอ๋อยเคยทำไหมคะ

งามเหมือนกันแต่งามคนละแบบนะเจ้านี่

กว่า น่ะ เออของป้าเนาส่ วยกว่า อืม นี

ป้าจาน ป้าจานลองหน่อยเร็ว
จันบอก มา ครั้งแรกในชีวิตก็ได้นะคะ

เพราะป้าจันหนักไปทางอีกสาขาหนึ่ง
ป้าจันบอกอะงั้นเอาสาขานี้ก่อน นะ ค่ะค่ะ

นามที่แก่กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่าสุภาพสตรีเมื่อถึงวัยนี้ก็มักจะกลัว

ครั้งแรกในชีวิตของป้าจันนะเจ้า
ถึงป้าจันจะอยู่ที่นี่แต่ว่าทำงานกันคนละสาขานะเจ้า

เครื่องเครื่องไม่เอาแล้วเอาลวดลายป้าจัน
อย่างภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
สดสวยดูดังตัวฉันใครเรียกป้านั้นยังฟรุ้งฟริ้งแผ่วพลาว
สิบนั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลังโสภา
สิบแจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่ายอดมนุษย์ป้า

ไอ้แดงขอของป้านาเจ้า เจ้า ครับผม
ป้านาวแล้วของป้าอ๋อยป้าอ๋อย ของป้าอ๋อย นี่
เห็นแต่ละคนแล้วงึงงงกันไปหมดเลยแย่งซื้อกันไม่ถูกเลย
ถ้าเราเปิดร้านสามร้านนี่แข่งกันเลยนะเนี่ย
โอ้โห เก่งเนอะยังไงเราเราเราเราก็แพ้ไอแดงเนอะ
เพราะไอ้แดงเนี่ยทำมานานนมนะเราก็ต้องยกให้ไอ้แดงเป็นครูนะเพราะต่อ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะพระอาจารย์?
อ๋อจะไปเรียนเครื่องสักการะอะเจ้า เจ้า เครื่องสักการะเหรอเจ้า

ที่ให้ความรู้กับเรานะคะ ไอ้แดง
อะละก่อนไปเราพูดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูป้าเนาเรียนทำเครื่องสักการะกันดีกว่านะครับ